ว่ากระสุนฝังอยู่ข้างในแต่ว่าผ่าไม่ได้ผ่าผ่าได้
เราต้อง เรายินดีให้เขาผ่าไหมถ้าผ่าเนี่ยต้องเสี่ยง
การพิการ ผมก็เลยไม่ดีกว่าเพราะว่ามันมันไม่คุ้มตั้งแต่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ออกโรงพยาบาลมายังไม่มีไม่มีใครเขามาเยี่ยมเลย
เขายังไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น ตามข่าวเลยเขาบอกขอขอโทษแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ขอโทษเขาอ้างตัวก่อนเลยว่าเขาเป็นตำรวจนะครับถ้าคนที่เขาจะอยู่ช่วยจริงเนี่ยเขาจะหนีทำไมเขาก็อยู่ช่วย
มันมีหลายที่ที่เขาต้องช่วยยินดีรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำ

ทางรายการรถปลดทุกข์ลงไปถึงพื้นที่นะคะ
เพื่อจะไปดูความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะแล้วเราก็รับช่วงต่อมาอีกทีหนึ่งนะคะ

มีใครมารับผิดชอบเขาแล้วหรือยัง

ตำรวจจับได้นะคะคุณผู้ชมตำรวจจับได้

ตกลงคดีและความรับผิดชอบเนี่ย

เพราะว่าทุกวันนี้ไปล้างแผลก็จ่ายเองนะคะ

แต่ว่าชีวิตหลังจากนี้ต่อไปไม่ทราบ

ปลายเดือนนี้นะคะที่จะไปพบหมออีกครั้ง
แล้วหมอก็จะประเมินว่าสามารถทำอะไรได้หรือไม่

เอากระสุนขนาดสิบเอ็ดมอมอ

วันนี้เราจะคุยด้วยกันสามคนนะคะ

คือพี่สาวคุณจิตรดามณีวงนะคะ

อานนท์มณีวงศ์อีกหนึ่งท่านนะคะ
คือเพื่อนสาวที่นั่งไป
ในวันเกิดเหตุนะคะคุณสิรินันดวงจันทร์
และเราเชิญกรรมการปฏิรูปประเทศ

คือต้องถามคนนี้เพราะเราจะได้ยินแต่เสียงคนนี้

คือตอนนั้นก็รู้สึกว่าตกใจมากค่ะ
แล้วคือเราไม่รู้จักเขามาก่อน

แล้วคืออันดับแรกคือ

คือปืนที่เอาที่เราสังเกตเห็น

ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถยนต์เรา

เหมือนเขากำลังเขากำลังจะหยิบปืนขึ้นมาค่ะ

เหมือนเขาต้องขับมอไซค์ด้วยค่ะ

แล้วเขาก็เก็บแล้วเขาก็เหมือนขับปาด
ไปทางคนขับด้วยมาทางหนูด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันก็ไม่โล่งนะคะมันก็มีรถ

ก็แบบว่าหยุดรถอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าก็คือใครจะไปกล้าหยุดถูกไหมคะ

แล้วอีกอย่างเราก็ไม่ได้ไปขับรถไม่ดี

มีเลยค่ะ ไม่มีไม่รู้ยังไงเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะคือขับมากันปกติสองคนค่ะ
เสียงของสิรินันทำให้เรารู้สึกว่า
เหมือนกับคือตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะ ใช่ไหมคะ คือแล้วที่เราได้ยินเนี่ยแล้วเราก็ได้ยินเสียงบทสนทนาที่บอกโดนยิงเหรอใช่โดนยิงคือ โชคดีใน ใช่ ค่ะ

มีชีวิตมาคุยกัน แต่แน่นอนชีวิตไม่รู้หลังจากนี้เป็นยังไงเรื่องของทางร่างกายนะคะ แล้วก็คดีด้วยเรียนแจ้งคุณผู้ชมก่อน อานนท์มีฝาแฝด แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับความฝา ครับ
ฝดเลย ไม่ใช่ความเข้าใจว่าแฝดเราอีกคนไปทำอะไรยังไงแล้วเขาปองร้าย ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว

ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยอานนท์ครับเอาวินาทีตอนที่โดนตอนนั้น ไม่เกี่ยวเลยครับ
ตอนนั้นที่บอกว่าโอ๊ยโดนยิงคือรู้สึกอะไร?
คือตอนนั้นคือมันชาหมดแล้วพี่มันชา
คือมันได้ยินเสียงปุ๊บแล้วมันเจ็บที่คอหรือมันได้ยินเสียงปุ๊บแล้วมันชาที่ตัวหรือยังไง
คือพอได้ยินเสียงปุ๊บเนี่ยคือมันชาแล้วตอนนั้นยังไม่เจ็บคือมันชา
ชาแล้วเนี่ยแล้วก็ชาแล้วก็เขาคนร้ายเขาก็ลงมา
ตอนนี้เขาก็เปิดประตูรถเขาบอกว่ามึงพาเมียกูไปไหน
ผมก็บอกว่าคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เมียพี่นะคนนี้แฟนผม
แล้วเขาบอกว่าให้ผมมารีบไป ผมก็จับเอามือเนี่ยจับเลือดคอเนี่ย
บอกว่าให้เขาดูนะบอกว่าช่วยผมหน่อยช่วยพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยผมโดนยิง
เขาก็บอกว่ามึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร ผมก็บอกผมไม่รู้ครับ
เขาบอกว่ากูเป็นตำรวจให้มึงรีบไป
จากนั้นเขาก็ไปขับรถออกไปผมก็ขับรถจะไปโรงพยาบาล
แต่ว่าตอนนั้นมันมีความรู้สึกเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันไม่ไหวแล้ว
ก็เลยไปจอดขอความช่วยเหลือจากพี่วินมอไซค์ที่ถนนใหญ่ตรงสะพานลอยให้เขาช่วย
คือจังหวะตอนที่โดนยิงเนี่ยเรารู้สึกเลยไหมว่ามันโดนยิงเข้าไทยทอย
หรือแค่รู้สึกชาขึ้นมาซ่านขึ้นมาทั่วตัว
รู้สึกว่าโดนยิงเข้าไทยทอยเพราะมันชามวาบมันเย็นแบบ ชา

ใช่ครับปวดเลยตอนนั้นปวดเจ็บเลย
เอางี้นะคะในวินาทีนั้นตอนที่ขับรถต่อตอนนั้นคิดไหมว่านี่มันมันจบแล้วหรือยัง
เพราะมันเข้าจุดที่สำคัญมากนะ
คือตอนนั้นคือเราคิดว่ายังไงผมก็ต้องรอด
ต้องพาแฟนผมรอดด้วยผมรอดด้วยคือ

คือกะว่าจะต้องไปต้องไปให้พ้นจากจุดนี้จุดที่ผมโดนยิงต้องไปให้ได้
ตอนนั้นเนี่ยนะคะตอนที่ขับรถต่อได้นะตาพล่าไหมหรืออาการเป็นไงหายใจขัดหรือเป็นยังไง
คือตอนนั้นมันมันเจ็บมันหน้ามืดแล้วพี่มันมันหน้ามืดมัน มันหน้ามืดไปหมดคือมันมันไม่ไหวแล้วมันปวดปวดไปหมด
จากจากตอนที่โดนยิงแล้วเขามาเปิดประตูรถเราเนี่ยนะคะ
อานนท์จำได้ไหมว่าขับต่อไปอีกไกลไหม?

ใช่ครับไกลก็คือกว่าถึงโน้นใหญ่มันก็ไกลอยู่เหมือนกันพี่ไกลแล้วก็
คือตอนนี้คือต้องไปโรงพยาบาลแล้วว่ามันไม่ไหวจริงแล้วคือเห็นพี่วินพอดีผมจอดเลย
อืม เอาอย่างนี้นะคะคือที่ถามจังหวะนี้เพราะว่าคือในวันที่เขารอดแล้วเนี่ย
มันเหมือนชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่แต่เกิดใหม่แบบที่ต้องอยู่กับมันไปอีกแบบนึงใช่ไหมคะ
ขอย้อนกลับไปณวันเกิดเหตุตามข่าวที่ออกมาเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไม่ถึงสองสัปดาห์เลยนะ
เกิดวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะเกิดขึ้นช่วงประมาณสามทุ่มครึ่ง

โดนยิงเนี่ยคือตามกันมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วโดนยิงประมาณสี่ทุ่ม

ใช่ไหมคะตามข่าวที่ออกมาอานนท์เล่าหน่อยคือเรื่องราววันนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงตอนสามทุ่มครึ่ง
แต่ตั้งแต่วันที่ผมเลิกงานออกมาก็คือมากับแฟน
ก็ขับรถมาทางคลองหกแล้วก็มาข้างหลังคลอง๓
เรือคลองสามมากะว่าจะมาหาแม่ที่หมู่บ้านในคลองสามเนี่ยครับ

เนี่ยก็ตีรถออกมาเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งไปอีกเลนหนึ่ง นะครับแล้วก็ผมก็เห็นคนร้ายคนนี้ขับรถมาข้าง ค่ะ
ว่าเขาพูดอะไรวันนั้นผมอยู่ในรถเขาอยู่ข้างนอก

ผมก็ขับรถออกมา พอขับมาได้ระยะนึงเนี่ย
เขาก็ขับมาข้างฝั่งคนนั่ง

เขาก็ชักปืนมาจี้เข้ามาในทางที่แฟนผมนั่ง

ผมเห็นปืนแล้วผมเลยไม่จอดผมก็ขับขับไปอีก

ที่ผมจังหวะที่เขาแซงผมไปอยู่ข้างหน้าเนี่ย

แล้วข้างหน้าผมเนี่ยมีรถกระบะคันหนึ่งอยู่ผมก็เลย
แซงไปแล้วพ้นแต่ว่าเขามาอยู่ข้างหลัง
เขาเลยยิงนัดแรกไม่โดน
ผมก็เลยจอดตีซ้ายจอดเลย

คนที่แฟนผมนั่งเปิดประตูมา

ผมก็ว่าอันนี้ไม่ใช่เมียพี่อันนี้แฟนผม

ผมก็เอามือจับที่ท้ายทอยเนี่ยเอาเลือดให้เขาดูว่า

เขาบอกว่ามึงรู้ไหมว่ากลัวเป็นใคร

เขาว่ากลัวเป็นตำรวจให้มึงรีบไป
ตามที่อานนท์เล่ามาพี่ขอย้อนกลับไปนะคะ
เราเห็นเขาแวบแรกคือตอนนั้นเรา

เรากำลังจะออกและเลี้ยวออกไปเจอเขา ครับ
ลักษณะที่เจอคือเขารอเราอยู่เหรอ?

รอที่จะข้ามพร้อมกันข้ามไปอีกเลนพร้อมกัน

ไม่เห็นว่าเขามาจากในหมู่บ้านหรือมาจากฝั่งไหน

อานนท์ไม่ทราบเลยอานนท์พี่ชวนคุยบ่อย

ปวดไหมเวลาถ้าพูดเยอะ โอเคโอเคงั้นพี่ถามใครดี มันปวดพี่มันปวด เอาถามผมได้
อ่าโทษทีโทษทีคืออย่างนี้ค่ะแล้วเสร็จ
พอเห็นเขาเสร็จแล้วตอนที่เขาตะโกนเราได้ยิน
เนื้อหาข้อความแค่ว่าให้จอดรถให้จอดรถ
จอดข้างเนี่ยผมเขาเขาพูดกับผมแต่ผมไม่ได้ยินว่าเขาพูดว่าอะไรแต่ว่าขับ
ไปสักพักเนี่ยเขามาตีคู่อันนั้นผมได้ยินว่าให้ผมมาจอดรถ อานนท์รู้ตอนไหนว่าเขามีปืน ตอน
ตอนที่เขามาครั้งแรกเขาบอกให้จอดแล้วก็มาประกบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยเขาบอกให้ผมควักปืนมาแล้วคือจ่อมาทางทางในรถทางแฟนผมนั่งจ่อมาแล้วอันนั้นผมรู้เลย

ตอนที่เขาสามารถจะหยิบปืนขึ้นมาจ่อคุณได้

ตัดผมอะไรอะไรให้พาให้คิดได้ไหมว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรืออะไร?

แต่คิดซะด้วยซ้ำว่าเขา อาจจะเมาหรืออาจจะสติไม่ดีด้วยซ้ำ
ตอนสี่ทุ่มคุณตามกันอยู่ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ครับคือ ผมถ้ามันเดี๋ยวจะไปให้เขาพ้นที่สุดแต่ไปไม่ได้ที่มันติด

ตอนนั้นคุยกันไหมคะว่าเราโทรเลยไหม

เราโทรหาเพื่อนเราโทรหาตำรวจไหม

ก็คือทีแรกหนูก็บอกเขาว่า

แต่หนูเห็นก่อนคือจังหวะที่เขาหยิบ

ตัวเองเขามีปืนนะอะไรอย่างนี้

แฟนก็แบบเออตกใจเหมือนกันอะไรอย่างนี้

ก็ยังไม่ได้นั่นก็คือรีบพยายามจะแบบว่า

ก็เลยบอกเออไปทางนี้ไหมอะไรไหมอย่างนี้

คือจังหวะที่อีกนิดเดียวก็ลั่นไกลแล้วถูกไหมคะ

แล้วก็เข้าที่ไทยทอยอานนท์หนึ่งนัด
เอ่อมาที่พี่สาวก่อน

รู้จักข่าวตอนเช้า
หลังจากที่โดนยิงเช้าวันรุ่งขึ้น

เพราะว่าทุกเช้าแม่จะเปิดทีวีดูข่าวทุกวันหกโมงเช้า
ซึ่งตอนนั้นตัวน้องชายเนี่ยอยู่ที่ไหนคะ?

ไม่ได้โทรบอกคือน้องน้องคนเล็กคู่แฝดเขาอะ
กำลังจะโทรบอกแต่ไม่ทันเพราะว่าแม่เห็นข่าวก่อน

พี่สาวก็ยังไม่เห็นข่าวก็คืออยู่ที่บ้านด้วยกัน
ค่ะแม่เห็นแล้วแม่ตะโกนเรียก อ่า
ตอนนั้นแหละที่รู้ว่าลูกโดนยิงน้องโดนยิง
ใช่ไหมคะเดี๋ยวกลับมาขอนิดเดียวช่วงช่วงแรก
คือเมื่อสักครู่นี้ที่เล่ามาเนี่ยจังหวะสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ
คือข้อหาที่มันออกมาตามข่าวเนี่ยนะคะ
มันเป็นข้อหาพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาต

ทำให้เสียทรัพย์เนื่องจากว่ามีการยิงรถรับความเสียหายด้วยถูกไหมครับ
แล้วในส่วนของข้อหาพยายามฆ่าที่ถือว่าสุดแล้วสำหรับกรณีเหตุการณ์นี้ไหมค
เนื่องจากว่าตัวของน้องเนี่ยเขาไม่ถึงแก่ความตาย
คือเจตนาฆ่าแต่น้องเขาเนี่ยเมื่อไม่ตายก็ถือว่าเป็นความผิดฐานพยายามฆ่า
ทนายสงการคือโทษนะคะอันนี้ถามเผื่อนะอานนท์ครับ
คือเราไม่รู้ว่าสุขภาพเขามันจะใช้งานได้เหมือนเดิมไหมไงคะ

คือตอนนี้เหมือนเดิมอาจจะเพิ่งเกิดเหตุขึ้น
นั่นนั่นในในอนาคตสมมุติเขาเป็นทุพพลภาพ
นั่นคือเราอาจใช้สิทธิ์ในทางแพ่งได้อีก
แต่ว่าหมายถึงมันโดนจุดสำคัญเนี่ย
การโดนจุดสำคัญจุดที่สามารถชี้เป็นชี้ตายได้
มันไม่เกี่ยวกับข้อหาที่จะมากกว่านี้ได้ใช่ไหมคะ?
มันสุดแล้วฮะเรื่องพยายามฆ่าในสุดแล้ว
เนื่องจากว่าจริงแล้วเนี่ย

เนื่องจากมีการพยายามแล้วก็ติดตามมาโดยตลอด
แต่คราวนี้ว่าเมื่อน้องเนี่ยไม่ตาย
ไม่ตายจากการที่ฆ่าก็ต้องเป็นพยายามฆ่า นะครับ

เดี๋ยวเราต้องดูต่อไปว่าพนักงานสอบสวน
สรุปสำนวนส่งให้กับพนักงานอายการเมื่อไหร่
แต่คราวนี้มันมีอยู่ว่าขณะนี้ทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ย

แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของโรงพักคลองหลวง
ต้องอาศัยผู้การจังหวัดปฐุมธานี

คือตอนนั้นแบบไม่มีใครมาดูดำดูดีเลยใช่ไหม

มันเกิดเหตุการณ์แล้วมันไม่มีใครมาเลย

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ

และจากที่ทางน้องจิรดาบอกเอาไว้เนี่ยคือ
ทราบจากที่บ้านว่าก่อนจะออกรายการ
คนที่ลงมือยิงน้องชายของเขาเนี่ย

ประตูน้ำจุลาลงกรจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
จริงแล้วเป็นสองพื้นที่คาบเกี่ยวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ตอนที่ยิงเนี่ยมาเข้าพื้นที่สพประตูน้ำจุฬานะคะ
ท่านพันธุ์ตำรวจเอกบรรณพัฒน์เดชโชติพิสิทธิ์
ท่านลงมาดูคดีนี้เองนะคะแล้วก็ให้ข่าวเรื่องนี้เองด้วย

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะผู้กำกับค่ะตอนนี้เนี่ยถือว่าสรุปสำนวนคดีนี้จบแล้วหรือยังคะท่าน
คือการสอบสวนพยานครบถ้วนหมดแล้วครับ
นะครับนี่เรารอผลการตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่ครับ
ค่ะซึ่งผลนิติวิทยาศาสตร์ที่รอคือเรื่องอะไรเหรอคะท่าน
เรื่องเอาอาวุธปืนที่ใช้ยิงครับก่อเหตุไปเปรียบเทียบกับปลอกกระสุนที่พบในที่เกิดเหตุครับ
ค่ะท่านปลอกกระสุนพบตกลงสองหรือสามคะ

แล้วจริงมีการลั่นไกลกี่นัดคะท่าน
ตามคำให้การของผู้ต้องหาสามนัดครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากในการสรุปสำนวนไหมคะว่าต้องหาปอกที่สามให้เจอค่ะ
ไม่ไม่นะครับไม่นะครับประกอบคำรับสาภาพของผู้ ผู้ต้องหาแล้วก็พยาน
ประจักษ์พยานทั้งผู้เสียหายทั้งภรรยาเขาก็ยืนยันชัดเจนครับ
ค่ะเขารับสารภาพทุกอย่างใช่ไหมคะ

ซึ่งเขาเขาบอกไหมคะว่าเขาอ้างว่าเขาเป็นตำรวจด้วยตอนที่เกิดเหตุคือยิงแล้วแล้วลงไปบอกอะค่ะ
เขาจากคำให้การของผู้เสียหายยืนยันว่าแบบนั้นนะครับ

ทีนี้ปืนเนี่ยค่ะเป็นปืนมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไหมคะภูมิกับค่ะ
ต้องครับเป็นชื่อของผู้ต้องหาเองครับ
ซึ่งแต่เขาไม่มีใบอนุญาตในการพกใช่ไหมคะ

แต่ว่าตำแหน่งของเขาตอนนี้คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรแตกต่างจากคนอื่นคือยังไงก็ต้องขอพกอยู่ดีถูกไหม
ที่จะพกได้ต้องเป็นการปฏิบัติหน้าที่ครับ

กฎหมายให้ให้ความสำคัญกรณีที่เราพกพาในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ

ซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวใดทั้งสิ้นถูกไหมคะภูมิกับ

ค่ะท่านทะเบียนรถเนี่ยค่ะตามข่าวบอกว่าทะเบียนรถไม่ใช่ทะเบียน
คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ใช้ทะเบียนจริงของรถคันนั้นนะคะ
อันนี้มีในข้อมูลสำนวนไหมคะท่าน
ตามที่เกิดเหตุจริงเราใช้รถทะเบียนนั้นจริงครับ
แต่เวลาหลังที่ก่อเหตุแล้วเขาไปเปลี่ยนทะเบียนครับ
ซึ่งอันนี้ถูกเอามารวมอยู่ในความผิดใดไหมคะ
ก็เราดำเนินการอยู่แล้วครับในเรื่องของเอารถเอาเอาแผ่นป้ายทะเบียนรถคันอื่นมาติดครับ
มันมีกฎหมายตามพรบที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วครับ
ค่ะผู้ ผู้กำกับคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มวันที่สิบสองพฤษภาคมได้ตัวเขาตั้งแต่วันไหนคะ

วันที่สิบสี่ไปได้ที่ไหนคะท่าน
ก็เราสืบทราบมาครับนะครับว่าผู้ต้องหาเป็นผู้กระทำความผิดครับ
เราก็ไปพบตัวเขาครับแล้วก็เชิญตัวมานะครับ
แล้วก็ตรวจสอบพยาหลักฐานก็ยอมรับครับ
ไปพบตัวที่ไหนคะภูมิกับค่ะ ที่บ้านเขาครับ

อันนี้คือการที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวใช่ไหมคะ
ฮัลโหลค่ะครับค่ะครับ
ลักษณะที่ไปเจอเขาที่บ้านเนี่ยเท่ากับว่าตำรวจไปจับตัวเขาได้ที่บ้านใช่ไหมคะ
เชิญตัวมาครับทีแรกครับ
เชิญตัวมาให้ถ้อยคำเขารับสารภาพครับ
เราก็รวบรวมพยาหลักฐานในการที่จะขออนุมัติหมายสารออกจับกลุ่มครับ

คือเรียกเชิญตัวมานี่เรียกว่ามอบตัวหรือเรียกว่าจับตัวคะ

ตัวมาครับกรณีจับกลุ่มตัวครับเราต้องมีหมายจับครับ

จับครับแล้วหลังเราจับแล้วเราใช้หมายจับของศาลครับ
เขาให้การรับสารภาพทุกอย่างถูกไหมคะ

ครับสารก็เราก็เอาพยานฐานรวบรวมมาในคำให้การที่เขารับสารภาพนะครับ
ของกลางที่ใช้กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์อาวุธปืนเสื้อผ้าที่ใช้กระทำความผิด
ครับก็เอาเสนอหลักฐานนี้นะครับไปให้สารออกหมายจับครับสารท่านออกหมายจับครับผม
ภูมิกับค่ะข้อหาเนี่ยคือพยายามฆ่ากับพกอาวุธปืนถูกไหมคะ
ครับพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนในเมืองโดยไม่รับไม่มีเหตุสมควรครับ
อ่าพาและยิงอาวุธปืนอ่าค่ะ
ท่านเจ้าตัวบอกไหมว่าสาเหตุคือยิงผิดตัวเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นรถคันที่พาภรรยาตัวเองไป

แล้วเขาแน่ใจมาจากไหนคะว่ารถคันนั้นผู้ชายในนั้นและผู้หญิงในนั้นคือภรรยา
และอาจจะมือที่สามที่เขาเข้าใจนะคะ
คือจากคำให้การของเขาครับแล้วก็ผมได้สักถามปากคำภรรยาเขาก็ตรงกันครับ
คือภรรยาเขานะฮะแล้วมีเรื่องเป็นปากเสียกันนะครับ
แล้วก็ภรรยาเขากลัว ไม่อยากจะมีเรื่องด้วยก็เดินออกไปอยู่อีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่าจังหวะที่เขาตามหาภรรยานั้นก็มีรถคันนั้นออกจากบ้านไปพอดีนะครับ
เขาก็คิดว่าภรรยาเขาไปกับคนในรถนั้น โดยที่ไม่มีการตรวจสอบก่อนเลยว่าภรรยานั้นอยู่ที่บ้าน
ท่านภรรยาไม่ได้ไปด้วยแล้วปรากฏว่าตามรถคันนั้นมีลักษณะคันเดียวกับผู้
ลักษณะเดียวกับของผู้เสียหายเนี่ยตามแล้วหลุดกันไป
แล้วก็บังเอิญมาเจอรถผู้เสียหายออกจากเซเว่นในเขตของคลองหลวง
ก็คิดว่าไปคันเดียวกันแล้วเขาก็เลยตามมา
ประกอบกับไล่ตามแล้วผู้เสียหายเขาเห็นอาวุธปืนเขาก็ขับหลบหนี
อันนี้ก็นึกว่าใช่ก็สอดคล้องกันเลยยิงครับ
ท่านจนถึงตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเดี๋ยวนะคะคือถ้าข้อหาข้อหานักสุดคือพยายามฆ่าถูกไหมคะ

ครับ แล้วเขาขอยื่นใช้หลักทรัพย์ประกันตัวชั้นศาลครับ
ท่านแล้วในระหว่างนี้เนี่ยนะคะคือสิ่งที่คาใจอย่างหนึ่งของทางครอบครัว

ไม่มาดูดำดูดีเลยค่ะท่าน

มันสามารถจะใช้อะไรในการสู้คดีต่อไปได้บ้างไหมคะ?
ดูดำดูดีหมายถึงตำรวจหรือว่าใครครับ

เพราะว่าเราก็ทำกับเขาเขาก็บอกว่าเขาจะไปดำเนินการครับ
ซึ่งลักษณะการไม่มาดูแลกันหรือถามถ่ายใดแสดงความรับผิดชอบเนี่ย
คือทางผู้เสียหายเนี่ยสามารถไปร้องต่อสารในลักษณะไหนได้อีกไหมคะท่าน?
ใช่ครับหรือถ้าผู้เสียหายแต่งตั้งทนายในการ ประกอบกับอายการก็ได้นะครับ
ร่วมกับอายการได้ครับในการที่จะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหาย

ค่ะท่านการที่เขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นอดีตสมาชิกอบตด้วย
ไม่ได้มีผลอะไรในการทำคดีถูกไหมคะ
ไม่มีครับยืนยันว่าทำคดีเฉกเช่นบุคคลทั่วไปครับ
ค่ะภูมิกับสบายใจค่ะขอบคุณทุกคำตอบนะคะท่าน

ภูมิกับดูเองนะคะทนายสงการสงสัยอะไรไหม
ไม่สงสัยครับว่าท่านตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
แต่คราวนี้มันมีเรื่องของรถยนต์เสียหายจากการที่ถูกอาวุธปืนด้วยในความผิดฐาน

ส่วนที่สองเนี่ยก็บอกว่าให้แนะนำว่า

มีเงินงบประมาณผ่านไปยังกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็ส่งมายังกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ตัวน้องเขาสามารถไปยื่นคำร้องได้ที่กรมครองสิทธิ
เขาจะมีเงินค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญาให้
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเรียกร้องกับผู้ที่ลงมือ

นี่คือของภาครัฐที่เขาเยียวยาเรา
จากเงินงบประมาณของรัฐบาลให้เขารีบไปยื่น
ส่วนในกรณีถ้าจะเรียกร้องค่าเสียหายเช่น
ค่ารักษาพยาบาลที่จ่ายไปหรือค่าสินใหม่ทดแทน
เขาสามารถไปเขียนคำร้อง

ไปเขียนตามปวิอาญามาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่งได้
คือขอให้สารมีคำพิพากษาในส่วนแพ่งไปในกับคดีอาญาได้เลย
ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายใดครับ
ทีนี้มาที่พี่สาวค่ะจิตรดาค่ะ
หลังจากที่คุณแม่รู้ก่อนจิรดาจะด้วยซ้ำใช่ไหมคะ

ยังไงต่อที่บ้านพอรู้เรื่องปุ๊บยังไงต่อตามเรื่องยังไง
แม่ก็เป็นลมค่ะแล้วก็วันนั้นเลยก็เลยรีบไปโรงพยาบาล
พ่อกับแม่ก็ไปด้วยค่ะก็ไป
แล้วก็พี่สาวคนโตค่ะดำเนินเรื่องไว้หมดแล้ว
คือแจ้งคงแจ้งความอะไรไว้หมดแล้วค่ะ อืม ไม่ได้มี
ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันจะช้า
มันจะไม่เดินหน้ามันไม่มีอะไรที่สงสัย
ตอนแรกตกใจค่ะยังไม่ได้คิดถึงตรงนี้

ต้องให้เขาสืบหาข้อมูลก่อนว่ามันเกิดจากอะไร
เพราะว่าน้องเราก็ไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครค่ะ

ผู้ก่อเหตุก็อยู่คลองสามถูกไหม ใช่ค่ะ

เวลาเขาพูดถึงคลองสามนี่คนไม่ได้จะเป็นแปลว่าต้องคุ้นหน้าไม่ใช่ใช่ไหม
เพราะคนอยู่เยอะ อ่า ไม่ค่ะค่ะ มันเป็นโซนเป็นเขตชุมชนนะคะ อ่า
ทีนี้พอเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะตำรวจรายงานให้ฟังไหมคะว่า
หนีไหมตามตัวยากไปบ้านแล้วไม่เจอเขารู้จักกับใครเขาอ้างใคร
มีที่เรารู้ทางฝั่งเรามีไหมคะ
ก็คือทางคุณตำรวจก็แจ้งว่าจับ จับผู้ต้องสงสัยได้เจอผู้ต้องสงสัยค่ะ
แล้วก็แล้วก็ให้เหมือนให้มาชี้ตัวค่ะว่าว่าใช่ไหม อ่าค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่าใช่เราก็เลยถามเขาว่าอันนี้คือไปตามจับหรือว่าหรือว่าเขามามอบตัวจับได้ยังไงอะค่ะ
ทางตำรวจก็บอกว่าไปไปตามที่บ้าน ใช่ค่ะ อืมอันนี้คือตำรวจบอกเรา
ไปตามที่บ้าน ใช่ค่ะ ไปตามที่บ้านแปลว่าอะไร ค่ะ ก็คือหนึ่ง
ต้องบอกว่าสายสืบของโรงพักประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เขาสามารถแกะรอยได้คือต้องบอกว่าเก่ง
ต้องชื่นชมเลยไปเมื่อไปตามเจอตัวปุ๊บเนี่ยหนึ่งก็เชิญตัวมา
ใช้เทคนิคการเจรจาว่าเป็นอย่างไรเพื่อให้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ดังที่ภูมิกับพูดถูกต้องฮะก็คือเมื่อมาถึงที่กรรมการแล้วนะ
ในระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานก็ขอสารออกหมายจับ เดี๋ยวนะคะ การที่บอกว่าไปเจอตัว
แล้วเชิญมาเดี๋ยวตกลงไปตำรวจไปเจอ ไม่ไปเจอตัว
ไปเจอไปเจอที่บ้านแล้วก็เชิญตัวเพราะตอนนั้นยังจับไม่ได้
เพราะไม่มีหมายจับแต่ใช้วิธีเชิญมาอาจจะบอกกับตัวผู้ต้องสงสัยว่า
เพื่ออย่างนี้ละกันถ้าคุณแสดงความบริสุทธิ์ใจมาที่โรงพัก
เสร็จแล้วเนี่ยตัวผู้ต้องหาก็ต้องมาตัวผู้ต้องสัยก็ต้องมาก่อน
สรุปสำนวนเสนอสารออกหมายจับ
คือที่ฉันถามไม่ใช่อะไรเพราะมันมีความหมายที่ต่างกัน
จับได้กับมอบตัวมันต่างกันต่างกันฮะ

คืออันนี้ก็คือน่าจะเป็นลักษณะว่า
พยานหลักฐานพรั่งพรูแล้วจับหน้าที่ทำการ
คือการเชิญตัวมาไม่ได้เรียกมอบตัวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะ
แต่ก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าไปจับตัวเพราะว่าตอนนั้นรอหมายสารอยู่

ก็คือขณะนั้นจะเป็นผู้ต้องสัยอยู่อยู่ที่บ้านเชิญมา

แล้วก็มีการออกหมายจับ

ทีนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาค่ะ
สิ่งที่อานนท์พูดไว้คือเดี๋ยวระหว่างระหว่างโฆษณา
เดี๋ยวลองดูว่าที่เราได้ข่าวว่า
ก่อนที่เราจะเริ่มออกรายการกันตอนนี้รายการสดเนี่ยนะคะ
แล้วเหมือนกับว่าคนลงมือไปที่บ้าน
เดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีนะคะว่าตกลงไปนี่เพราะอะไร
ทำไมถึงไปในจังหวะวันนี้พอดีสักครู่

พอรู้ว่าจะมาหาที่บ้านพอดีแล้วยังไงต่อ
คือเขามาที่บ้านตอนประมาณช่วงหกโมงเย็นนะคะ
เข้ามาแล้วก็มีญาติญาติเขามา

แต่แม่ยังไม่สบายใจ
แม่ก็เลยไม่ได้รับตรงนั้นไว้
ในบ้านคุยกันว่ายังไงก่อนหน้านี้บ้างคะจิตรดาคะ

ว่าแบบคือสู้คดีเต็มที่
หรือต้องการให้เขามาเหมือนกับเยียวยา

ถ้าพูดถึงนะตอนนี้เรื่องของเยียวยาคือ

มันล่วงเลยมาตั้งแต่วันที่น้องโดนยิง
จนถึงณวันนี้มันก็เกือบสองอาทิตย์แล้ว
คือถ้าคนที่เขามีความรับผิดชอบจริง
เราไม่จำเป็นต้องออกมาพูดนะตรงนี้
คือคือเขาเขากระทำความผิด
เขาจะเป็นผู้รู้เองว่าเขาควรจะทำยังไง

โดยที่แม้ว่าไม่ได้มาเองไม่ได้โทรมาเอง
แต่มีติดต่อผ่านใครฝากใครมามีบ้างไหมคะ

ตอนที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ

ถ้าเรายินยอมให้เขาผ่า แล้วแต่

เสี่ยงแค่ไหนเสี่ยงสักเขาบอกเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ไหมคะ

ไม่ได้บอกแต่หมอพูดว่าไม่แนะนำ
ตราบใดที่อวัยวะอื่นๆในร่างกายเขาเนี่ย

ไม่มีเอฟเฟคใด
ที่เราที่เราเห็นตรงท้ายทอยที่ปิดปิดผ้าไว้เนี่ยนะครับอานนท์
จากจากตรงปากทางที่กระสุนเข้าไป

ระยะเนี่ยไม่แน่ใจว่ากี่เซนกันแน่
แต่ว่ามันอยู่ตรงกลาง มันจะมีภาพกะโหลก
แล้วก็มีภาพผิว เป็นเงาด้านชั้นนอกอะค่ะ

จากตรงผิวหนังด้านนอกของคอเนี่ยนะคะ
ตรงไทยทอยเนี่ยกับกระโหลกกระโหลกศีรษะเรา

อานนท์มีอาการอื่นไหมเวลานอนมัน
เวลานอนคุณสามารถนอนนอนหงายธรรมดาได้ไหมครับ

มันเข้าตรงกลางพอดีหรือว่ามันไปทางซ้ายหรือขวาไหมครับ

แล้วตัวกระสุนนี่คือเข้าตรงกลางพอดีหรือยังไง

คุณหมอบอกไหมว่าอาการตอนนี้จะต้องอยู่กับอานนท์ไปตลอด

คือตอนนี้มันยังไม่มีแต่ว่าระยะยาวเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีไหม
อานนท์คืนนั้นเนี่ยนะคะใครเป็นคนโทรบอกแฝดน้องของเรา

แล้วทีนี้เขาจะห้ามหนูบอกไม่ต้องโทรนะ

ทำไมคุณจะไม่ให้โทรบอกที่บ้านนี่มันเรื่องใหญ่มากนะ

ผมก็ว่านอนเดี๋ยวก็หายแบบแบบยังไงครับ
คือตอนนั้นมันคิดหลายอย่างครับ
มันต้องเสียหลายอย่าง

กับว่านอนโรงพยาบาลกับ
พี่โทษนะคะพี่แบบถามตรงไปตรงมา

ตอนนั้นไม่คิดเหรอว่าถ้าไม่ได้บอกใคร
ไม่ได้พูดอะไรกับใคร

มันเข้าจุดที่เรารู้สึกว่ามันสาหัสครับ
คือยังไงมั่นใจว่าไม่เป็นอะไรแน่

คือแม่กับพ่อไม่สบาย

วินาทีที่แบบพอเรารู้สึกแล้วว่าเราโดน

แล้วมันไม่ไหวแล้วตอนนั้นคิดไหมว่ารอด

แล้วที่ตัดสินใจโทรหาค่ะ
สิรินันตัดสินใจโทรหาแฝดเขา

ทำไมเราไม่โทรหาคุณแม่หรือพี่สาวหรือพี่คนอื่น

หนูตอนนั้นหนูคิดไม่ออกค่ะ
แล้วหนูนึกขึ้นได้ว่าหนูมีเบอร์น้องชายเขา

แล้วน้องชายแฝดเล็กของเขานี่

เขาจะบอกแหละค่ะแต่เขาเป็นห่วงว่า
ถ้าบอกเนี่ยหนูว่าต้องไปโรงพยาบาลคืนนั้นแน่
แล้วจะไม่มีใครอยู่กับพ่อกับแม่
เขาก็เลยมาบอกตอนเช้าดีกว่าเพราะว่าถึงยังไง

จนถึงตอนนี้คุณตัวคุณแม่น่ะรู้แล้วตั้งแต่คืน

มาฟังซินี่ใช่ลูกเราไหม

พอดีได้ยินเสียงแม่ก็เลยลงมาจากห้อง

เพราะว่าศาลท่านจะดูพฤติการแห่งคดี
รวมทั้งการสำนึกของตัวผู้ต้องหา
ถ้าผู้ต้องหาเอามาเยียวยาผู้เสียหายเนี่ย
มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่บรรเทาโทษ

ซึ่งในส่วนของการได้รับการประกันตัวในชั้นศาลเนี่ยเป็น

โดยปกติคดีในลักษณะแบบนี้
ถือว่าถือว่ารุนแรงไหมถือว่าอุกชะกันไหม ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการกระทำที่อุกอาจ แล้วก็ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายแล้วก็มันอยู่ในลักษณะที่เขตชุมชน แล้วก็การพกพาอาวุธปืน
ที่ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดผู้ต้องหานะครับ ถ้ามีพฤติการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไปข่มขู่พยานก็ดีตัวผู้เสียหายก็มี ค่ะ
ยื่นคำร้องต่อศาลให้พิจารณาในการเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวได้ครับ
ถ้าสมมุติตอนนี้นะคะอย่างที่เราทราบกันเมื่อสักครู่นี้ที่โทรหาคุณแม่ว่า

ความรู้สึกเราคือยังไงต้องถามอานนท์
ตอนนี้เมื่อถามว่าโกรธไหมก็โกรธครับ
เพราะว่าผมไม่รู้จักเขา

และถ้าคนในครอบครัวเขาเนี่ยมาโดนแบบแบบผมบ้างเนี่ย

ถ้าเจอหน้ากันเขาขอโทษ

ไม่คุยครับ ไม่ไม่เลย

ก็เห็นตามน้องอะค่ะก็คือไม่คุยก็คือให้

ที่เขาจะเข้ามาแสดงต่อเราว่า

คือมันมีหลากหลายวิธีค่ะ ตั้งแต่วัน

ไม่เคยได้พบอย่างที่เราพูดเมื่อกี้เลย ค่ะ

เขาเพิ่งจะมา เพิ่งจะติดต่อเรา อืม

ติดต่อหลังจากรู้จากสื่อ
แต่ไม่ได้ติดต่อกับเราโดยตรงเลย

คดีนี้ไม่ซับซ้อนนะคะคุณผู้ชมก็ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมที่ครอบครัวก็เลือกใช้วิธีนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าเกือบ
ดาห์แล้วก็เพิ่งได้ข่าวจากคุณแม่วันนี้แหละว่าก่อนออกรายการ

วันนี้ขอบคุณทั้งสี่ท่านขอให้สุขภาพดีขึ้นเรื่อย

คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนรออยู่สวัสดีค่ะ